เมื่อครั้งงานฉลองสี่ราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
นะครับในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จออกมหาสมาคม

ที่ได้สร้างความประทับใจให้กับประชาชนชาวไทย

คงจะจดจำภาพนั้นได้ดีนะครับ
ปรากฏพระองค์ณศรีหบัญชรช่างภาพ
ซึ่งบันทึกภาพพระราชอิริยาบถในขณะนั้นได้
ก็ยังคงภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการบันทึกภาพครั้งประวัติศาสตร์นั้นนะครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี
เสด็จออกณสีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อให้ประสบกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
คลื่นมหาชนสวมเสื้อเหลืองนับล้านคน หลั่งไหลไปเฝ้ารอชื่นชมพระบารมีในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคม ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ตราตรึงอยู่ในใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน
ในวันเสด็จออกมหาสมาคม มีภาพถ่ายหนึ่งภาพที่สร้างความประทับใจให้กับประสบกนิกรชาวไทยทั่วล่า คือภาพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปรากฏพระองค์ พร้อมด้วยกล้องดิจิตอล อยู่ข้างพระวรกายในหลวงรัชกาลที่เก้า
เจ้าของภาพถ่ายนี้ตั้งชื่อว่าพ่อของลูกได้รับรางวัลภาพเกียรติยศแห่งปีจากสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ชายผู้อยู่เบื้องหลังเลนส์และลั่นชัตเตอร์บันทึกภาพทั้งสองพระองค์ คือนันทสิทธิ์นิตเมธา อดีตช่างภาพเครือเนชั่น
วันนั้นเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ถ่ายภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทางสำนักพระราชวังนะครับเขาก็ได้มีการคัดเลือกตัวแทนสื่อเข้าไปถ่าย
ซึ่งหัวหน้าพี่เองเนี่ยก็ได้ได้เข้าไปถ่ายด้านในนะครับ
ส่วนสื่อมวลชนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมถึงตัวพี่เนี่ยก็อยู่ตรงจุดนี้แหละครับ
ว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคกันนิดนึงเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารว่า
คนที่จะเข้าไปถ่ายภาพด้านในเนี่ยจะต้องใส่ชุดขอเฝ้า
ก็คือชุดขาว
ทำให้ ตอนก่อนที่ท่านจะเสด็จประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ก็ถูกเชิญออกมาเพราะว่าหัวหน้าใส่ชุดสูทมา
บังเอิญจริงๆครับที่ มีผู้ชายท่านหนึ่งที่ใส่ชุดขอเฝ้ามายืนตรงจุดนี้พอดีครับ
ก็เลยมีการขอคุยว่าเออแบบจะขอยืมเสื้อเนื่องจาก
เพื่อให้เข้าไปบันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะครับ
ก็บังเอิญว่าพอดีตอนนั้นหัวหน้า เป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่
ครับเราก็เลย ถูกคัดเลือกให้ได้ใส่ชุดนี้เข้าไปแทน
เหตุการณ์ในวันนั้นยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ
แม้เวลาจะผ่านมาถึงสิบปีเต็ม
เขายังจดจำถึงความรู้สึกตื้นตันความตื่นเต้นถึงขั้นมือสั่น
แต่สิ่งที่คิดณเวลานั้นคือตั้งใจทำให้เต็มที่และดีที่สุด
เพราะเขาคิดว่านี่คือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
และระลึกเสมอว่าภาพเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วินาที
แต่การกดชัตเตอร์เหมือนหยุดเวลาเพื่อบอกเล่าประวัติศาสตร์ในวันต่อไป
พอเราเข้าไปยืนแล้วตอนที่พระองค์ท่านมาจริง
ถ่ายไปมือสั่นไปอะ ด้วยความคือมันเป็นครั้งแรกจริงๆ

ด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ที่แบบ คือ

ประทับใจที่แบบเออเฮ้ยแบบได้เห็นพระองค์ท่านอยู่ข้างหน้าเรา
เป็นความ โชคดีมากๆสำหรับ ช่างภาพคนหนึ่ง
นะครับณเวลานั้นที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านครั้งหนึ่ง
และเป็นการถวายงานที่ ประชาชนส่วนใหญ่ ชอบ ภาพภาพนี้
พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ภาพนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความประทับใจเป็น
ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ในชีวิตเราอาจจะหาอีกได้ยากครับ
หลังจากนั้นนันทศิษย์ก็ได้มีโอกาสถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์
มหาภูมิพลอดุลยเดชอีกหลายครั้ง
เช่นงานพิธีฉลองเสาชิงช้าใหม่

รวมไปถึงบรรยากาศประสบกรณิกร
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่โรงพยาบาลสิริราช
นันทศิษย์บอกว่าทุกครั้งจะเห็นพระองค์
มีกล้องถ่ายรูปอยู่เคียงข้างพระสอเสมอ
เพื่อถ่ายภาพประชาชนของพระองค์

ตอนที่พระองค์ท่านฉลองพระองค์นะฮะเป็นสูทสีเหลือง
ก็ พอพระองค์ท่านเสด็จมาที่ศิริราชก็
พระองค์ท่านจะมีกล้อง แล้วก็บันทึกภาพประชาชนไว้
ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่า

พระองค์จะบันทึกภาพประชาชนของพระองค์ไว้ตลอด
พระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าทุกภาพ

ทุกภาพตราตรึงในความทรงจำ

ให้บุคคลที่เคยยึดอาชีพช่างภาพสื่อมวลชน
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้รับใช้เบื้องพยุคลบาท
และนับเป็นมงคลแก่ชีวิตตราบนานเท่านาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน